เพราะเป็นความเคลื่อนไหวที่ไม่ปกติธรรมดา
เมื่อวานนี้ลุงป้อมฮะนัดประชุมพลังประชารัฐท่านธรรมนัฐมาตามนัด
เฮ้ยก็ดีไม่ใช่เหรอโควิด ปกติแล้วปลาทั้งโก ดีแล้ว
ให้นึกภาพเลยปกติท่านธรรมนัฐกับลุงป้อมเดินแบบปลาท่องโก

ทิ้งระยะห่างใช้คำว่าโคตรในใจ

ท่านธรรมนัฐพรมเผ่าปรากฏตัวครั้งแรก
ไม่บอกด้วยว่าอยู่ไหนอยู่กวานพยาวมาหรือเปล่าก็ไม่รู้

ไอ้ที่ตรงนั้นน่ะปกติน่ะ

ปกติแล้วเลขาต้องนั่งข้างหัวหน้าพัก
ปกติต้องนั่งข้างจริง
แต่มุมโต๊ะเนี่ยมันไม่ควรนั่ง

ตัวมุมเนี่ยมันจะมาที่เป้าพอดี

เราสามคนมันก็ช่างสังเกตอย่างนี้
อธิบายให้ฟังอธิบายให้เห็นว่ามุมโต๊ะเนี่ยมันลำบาก

เมื่อวานนี้ท่านพระธรรมนัฐพรมเผากับท่านนรมน

ก็ปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากที่ทั้งสองคนเก้าอี้ปลิว
แล้วไหน ดรแหม่มอยู่ไหนคะ?อะไรฮะ
อีกฝั่งหนึ่งให้โฟกัสที่ท่านนี้

เหมือนไปนั่งเก้าอี้สำรองนั่งอยู่ข้างหลังตรงนู้น
เก้าอี้นั่งสังเกตการณ์
เรานี่นะ อันนี้ไง คุณขยี้แค่มุมโต๊ะก็แย่แล้วคุณยังขยี้ดรแหม่มที่ตกขอบจอไปอยู่หลังนู่น
ข้างท่านธรรมนัฐอีกเหรอนี่นั่งถัดไป
แต่ว่าเมื่อวานนี้แทบจะไม่เห็นหน้าค่าตาดรแหม่มท่านนฤมลเลย

นั่งแทนครับเพราะท่านจะเป็นคนที่ใหญ่ในโอกาสต่อไปนี้ประธานที่

เขาใส่หน้ากากอนามัยไม่เป็นไรให้ดูบรรยากาศกันแล้วกัน
เมื่อวานนี้ประชุมกันหนึ่งชั่วโมงจะมีคำว่าสามัคคี
สามัคคีสามัคคี
พูดในนี้ที่ประชุมพักใครพูดลุงป้อมหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
พูดอย่างนี้ให้ทุกกลุ่มในในพลังประชารัฐเนี่ย
มีความสามัคคีกันไว้แนบแน่นกันไว้เพื่อสู้ศึกการเมืองต่อไป
มีรายงานด้วยไม่มีภาพเอารายงานไป
มีรายงานว่าลุงป้อมท่านรองนายกประวิตรเนี่ยหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ถามท่านธรรมนัสคือถามให้เห็นจ้าเลยคุณชี้อะไรเนี่ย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

บางคนก็บอกว่านี่มันฝืนชัดมาก
มันฝืนยิ้มไม่ใช่เหรอต้องยิ้มแล้วล่ะ

กับเป็นการสยบปัญหาที่เกิดขึ้นภายในพักพลังประชารัฐ
ไม่มีความแตกร้าวไม่มีปัญหากับลุงตู่อีกต่อไปแล้ว

ก็พูดถึงลุงตู่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา

แต่งานการจามเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับพลังประชารัฐ
เป็นการจามระหว่างที่ท่านปฏิบัติภารกิจ

ระหว่างที่กำลังคุยกับนักข่าวเนี่ยชิว

แล้วมันเป็นห่วงเวลาประจวบเดียวกัน

เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าใครชิวเนี่ย

แต่นี่นี่แต่ลุงตู่บอกไม่เกี่ยวกับใครหรอก
ลุงตู่อาการมีอาการภูมิแพ้นิดหน่อย
แล้วไม่เกี่ยวโควงโควิดด้วยมีบรรยากาศตอนนั้นเชิญฮะ

เราสองคนน่ะ เขาแพ้อากาศอะไรฮะ

นี่แพ้อากาศแต่พี่สองคนแพ้ปุ้ยนะ